ร้ายในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยก่อเหตุแทบไม่เว้นวัน ค่ะ
ใช้วิธีการที่รุนแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
เข้าไปกราดยิงในโรงเรียนก็มีนะครับ
ไปยิงตำรวจในสถานีตำรวจก็มีนะครับ
บาดเจ็บเสียชีวิตไปหลายนายนะครับ
ตามพื้นที่ต่างวางระเบิดนี่ก็มี
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอุกอาจมาก
เพราะว่าเข้าไปกราดยิงพระในวัดนะครับ
ที่อำเภอสุงัยปาดีที่นราธิวาสนะครับ
ทำให้พระเนี่ยมรณภาพไปสองรูปนะครับ
บาดเจ็บอีกสองรูปนะครับ
นี่เป็นคืนเกิดเหตุเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วเมื่อเช้าวันเสาร์เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ

ท่านก็ต้องหยุดการบินทบาทเอาไว้ก่อน
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์เนี่ย

ใช่แต่ว่าที่สุดแล้วเช้าวันนี้ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้ของไทย
แล้วก็สี่อำเภอรอยต่อที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
พระพิสุขสงฆ์คณะสงฆ์ในพื้นที่
ท่านตัดสินใจออกบินทบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัยให้อย่างเข้มงวด
เนี่ยฮะ แม้ว่าจะมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ
โดยเหตุที่เกิดขึ้นในการบุกไปกราดยิงถล่ม
ในวัดที่อำเภอสุงัยปาดีนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับ
ทำให้พระครูประโชธรัตนานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดี
และเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ
รวมทั้งพระสมุทรอัธพรขุนอำภัยผู้ช่วยเจ้าวาดมรณภาพนะครับ
แล้วก็ยังมีพระที่บาดเจ็บอีกสองรูปนะครับ
วันนี้การบินทบาทของพระพิสุขสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัยให้ในทุกเส้นทางเลยนะครับ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ชาวบ้านก็ออกมาใส่บาทกันนะฮะ
ประหลัดธรรมานันโทหรือว่าหลวงพ่อบิลลี่นะครับ
สำนักสงฆ์ราชบำรุงนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องนราธิวาส
ท่านบอกว่าแม้เกิดเหตุความไม่สงบเกิดขึ้น
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนยังมีกำลังใจที่จะดำรงชีวิตกันต่อไป
และหลักศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
โดยพระจะจำวัดที่นี่กันต่อไปในพื้นที่ชายแดนใต้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านทุกคน
เพราะนี่คือบ้าน บ้านที่เขาเกิด
เป็นไปได้เขาไม่อยากย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นเพราะหลักศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนเรามาใช้กรรม
แต่กรรมตรงนี้เราต้องทำกรรมดีให้มันมากขึ้นเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นของพื้นที่ของคนพุทธ ส่วนใหญ่
ส่วนหนึ่งที่ว่าอยู่ตรงนี้ให้มีกำลังใจในการที่จะมีชีวิตการเป็นอยู่ เพราะหลักศาสนาพุทธของเรา
สอนไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ให้ทำร้ายผู้อื่นเราทรงไว้ใช้หลักศาสนานี้
เพื่อความเป็นอยู่ของชุมชนและชาวบ้านส่วนพระก็ขอเป็นกำลังใจให้
ซึ่งก็แน่นอนว่าเป้าประสงค์ของคนร้ายในพื้นที่ชายแดนใต้เมื่อไปก่อเหตุกราดยิงในพื้นที่ของวัดของไทยอย่างเงี้ยนะฮะ
วัดไทยศาสนาพุทธแบบนี้ก็คือต้องการทำให้เกิดความแตกแยกทางศาสนา
ทั้งที่ความจริงแล้วชาวบ้านในพื้นที่คนไทยในพื้นที่ทั้งชาวไทยพุทธไทยมุสลิมเนี่ย
เขาก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความสงบสุขใช่ไหม
เรื่องนี้นะครับก็เลยทำให้นายซากีพิทักษ์คุมพล รองเลขานุการจุฬารัชมนตรี
ได้เป็นตัวแทนของจุฬารัชมนตรีนะครับเดินทางไปที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก
จังหวัดนราธิวาสไปเยี่ยมอาการของพระสงฆ์ที่บาดเจ็บนะครับ
ซึ่งสองรูปที่บาดเจ็บก็คือพระประเวทสุขแก้วและพระธนโชธชุมเลิศนะครับ
เป็นพระลูกวัดรัตนานุภาพที่อำเภอสุงัยปาดี
คือโรงพยาบาลสุหายโกลกเนี่ยจะอยู่ใกล้กับวัดรัตนานุภาพที่สุงัยปาดี
แค่สิบกิโลเมตรพอเกิดเหตุแล้วก็เลยรีบมาส่งที่โรงพยาบาลนี้
นะครับ ก็นำกระเช้าไปถวายพระทั้งสองรูปด้วยทางตัวแทนของจุฬารัชมนตรี
ท่านก็เป็นห่วงเรื่องของความเข้าใจผิดจนอาจนำไปสู่การขยายผล
สร้างความแตกแยกระหว่าง ชาวไทยพุทธกับไทยมุสลิม
ซึ่งทุกฝ่ายล้วนเข้าใจตรงกันว่านี่เป็นการกระทำของคนไม่หวังดีในพื้นที่นะครับ
คณะตัวแทนของจุฬารัชมนตรียังได้เดินทางไปที่วัดรัตนานุภาพอำเภอสุไหงปาดีด้วยนะครับ
โดยมีผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสและเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรอต้อนรับ
ตัวแทนของจุฬารัชมนตรีได้แสดงความเสียใจกับเหตุร้ายที่เกิดขึ้น
โดยไม่คิดว่าพระสงฆ์จะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ใต้พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่ง
เพื่อใช้ในการจัดงานศพของพระที่มรณภาพนะครับ
นายสุรินปาละเร่เลขานุการคณะกรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทยบอกว่า
ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุฬาราชมนตรีไม่สบายใจจึงมอบหมายให้ทางคณะมาเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจกับพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของบุคคลที่ไม่หวังดีไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา
เพราะศาสนาทุกศาสนาไม่ได้สอนให้มีการฆ่าฟันกันลักษณะแบบนี้
ยืนยันว่ายังไงประเทศไทยทุกคนต้องสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและสงบสุข
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนัก
นายรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ประชุมร่วมกับ
ผู้อำนวยการพศแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ แล้วก็มอบหมายมาตรการดูแลคณะสงฆ์ให้กับ
ผู้อำนวยการสำนักพุทธเนี่ย ไปดูแลพื้นที่ตั้งคณะผู้ดูแลรับผิดชอบคณะสงฆ์ในพื้นที่
จังหวัดชายแดนใต้โดยตรง แล้วก็จะมีผู้ตรวจราชการของสำนักพุทธเข้ามาช่วยทำหน้าที่ดูแลตรงนี้
เพื่อให้การประสานงานในพื้นที่ชายแดนใต้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่
จังหวัดปัตตานีในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงได้เพิ่ม
มาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและพระสงฆ์ตามวัดต่างๆนะครับมีการตั้งจุดตรวจ
เฝ้าระวังรถต้องสงสัยหลังจากได้รับแจ้งเตือนว่ามีรถจักรยานยนต์หกคันที่กลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบ
อาจนำไปประกอบเป็นจักรยานยนต์บอมเตรียมใช้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ตอนนี้ก็เลยต้องเข้มงวดในการตรวจตรา บุคคลต้องสงสัยหรือว่ารถต้องสงสัยนะฮะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะนักข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านโคกโก คือวัดรัตนานุภาพเนี่ย ชาวบ้านเรียกว่าวัดโคกโกนะคะ ครับ
ส่วนท่านเจ้าอาวาสที่มรณภาพจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเรียกว่าท่านหว่างท่านหว่างเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงพระไม่ได้เป็นเพียงเจ้าอาวาส
ไม่ได้เป็นเพียงเจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดีนะคะแต่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
เป็นศูนย์รวมของจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่เพราะว่าไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ
ก็จะไปปรึกษาท่านท่านก็จะให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็เปรียบเสมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น ยังบางคนยังคงหลั่งน้ำตาอยู่นะคะ ครับ
ทีนี้มาดูประวัติสำหรับท่านหว่างที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยนะคะหรือว่าพระครูประโชติรัตนานุรักษ์
พื้นเพเนี่ยเป็นคนนราธิวาสอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ ท่านออกบวชตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ปัจจุบันบวชมาแล้ว ยี่สิบหก พรรษา นอกจากท่านจะเป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพหรือว่าวัดโคโก
แล้วก็ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดีแล้ว
ท่านยังเป็นประธานเครือข่ายพระธรรมทูตอาสาจังหวัดนราธิวาสด้วย
ซึ่งเพจของวัดเนี่ยท่านเป็นคนตั้งขึ้นมานะคะ

เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจของสงฆ์กิจกรรมของวัด
เชิญชวนชาวพุทธให้มาร่วมกันพัฒนาวัด
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายติ๊บอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นคุณพ่อของท่านหว่างหรือว่าพระครูประโชติรัตนานุรักษ์เนี่ยนะคะ
คือนายติ๊บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าท่านเองเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสี่คน
ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนพี่บวชตั้งแต่อายุยี่สิบสองปีแล้วท่านก็ไม่ยอมศึกอีกเลย
แต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยท่านเป็นชาวโต๊เด็งนะคะก่อนที่จะย้ายมาจำพรรษา

ปกตินิสัยใจคอคือท่านเป็นคนดีมากชอบทำแต่ความดีตั้งแต่เล็ก
ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวัง
เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนอื่น
นายติ๊บนะคะคือคุณพ่อของท่านหว่างเนี่ยกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะ
บอกว่าเสียใจมากเสียใจที่สุดที่สูญเสียลูก
แล้วก็ไม่ต้องการให้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย

ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่บ้านโคโกกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมชาวบ้านตอนนี้ก็ยังคงพูดถึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แน่นอนว่าสิ่งที่ชาวบ้านคิดตอนนี้คือ
ความกลัวความหวัดภาวะและไว้อาลัยให้กับการสูญเสียในครั้งนี้
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับหนึ่งในชาวบ้านโคโกนะคะ
คนนี้เนี่ยเขามีการโพสต์เฟซบุ๊ก
คือใครที่เข้าไปอ่านหลายคนบอกบอกว่าสะเทือนใจ
สะเทือนใจที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้เนี่ยสะเทือนใจต่อการจากไปของ ท่านหว่าง
ซึ่งข้อความในเฟซบุ๊คของคนนี้เนี่ยที่นักข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
เขาเขียนข้อความขึ้นแคปชั่นบอกว่า
สิ้นสุดเสียงปืนเงียบลงกลับกลายเป็นเสียงร้องไห้เหมือนจะขาดใจของคนทั้งหมู่บ้าน
ใจลูกแตกสลายเมื่อรู้ว่าหลวงอาสิ้นแล้ว รัตนานุภาพสูญเสียจนหมดสิ้น
ที่พึ่งทางใจของชาวบ้านโคโก ครั้งหนึ่งเคยตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้านเกิด
ด้วยความหวัดกลัวจึงไม่กล้ากลับมา แต่เมื่อหลวงอารู้ข่าวว่าเราไม่กล้ากลับมา
หลวงอาก็คือท่านหว่างเนี่ยนะคะ หลวงอาเป็นคนบอกแม่ให้บอกกับเรา ครับ
บอกว่ากลับมาเถอะ หลวงอาเป็นคนที่เดินไปส่งเราพร้อมกับพ่อแม่
ถึงที่ทำงานในงานในการทำงานวันแรก เราต้องสูญเสียที่พึ่งทางใจ
น้ำตาแทบเป็นสายเลือดกับการสูญเสียในครั้งนี้
ชาวบ้านโคโกรายนี้ยังเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะคะว่า
ตั้งแต่เกิดมาคือตั้งแต่จำความได้วัดโคโกเนี่ยเมื่อก่อนเป็นวัดที่เล็กๆค่ะ
เล็กมากไม่เหมือนปัจจุบันเลยนะคะคือผิดหูผิดตาไปเลย
เพราะว่าท่านเนี่ยท่านหว่างเนี่ยเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็พัฒนาวัดเรื่อยมานะคะ
เมื่อก่อนอาจารย์หว่างหรือว่าท่านหว่างเนี่ยจะเป็นคนสอนหนังสือเด็กให้กับเด็กในหมู่บ้านด้วย
พระอาจารย์เนี่ยจะจัดค่ายพุทธบุตรทุกปีเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างชาวบ้านกับพระอาจารย์เนี่ย
จึงเปรียบเสมือนว่าพระอาจารย์ก็คืออาจารย์หว่างเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว
วัดโคโกเนี่ยไม่ใช่วัดธรรมดานะคะวัดโคโกเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง
คนในชุมชนโคโกแห่งนี้ไม่มีเด็กคนไหนที่ไม่รู้จักกับพระอาจารย์หว่างค่ะ
ที่เรียกโพสต์ไปในเฟซว่าหลวงอาค่ะ คือ ก็เราเรียกกันมาตั้งแต่เด็ก

แทนตัวเองว่าหลวงอา แล้วก็เด็กที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเรียกท่านว่าหลวงอาค่ะ ค่ะ
ก็ ท่านก็พูดเสมอเลยว่าให้ทำวันนี้ให้เหมือนแต่ว่าไม่มีพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็บอกว่าทุกวันก็ให้ทำแต่ความดี
แต่ว่า เนี่ยค่ะเพิ่งพูดล่าสุดก็ตอนช่วงปีใหม่ ค่ะ

แกก็บอกว่า พวกเราโชคดีที่ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาจนถึงปี สองพันห้า
ถือว่าพวกเราโชคดีก็ให้ทำทำดีทุกวันนะคะ
เพราะว่าวันนี้ ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่เราแต่วันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่า ที่นอนอยู่ตรงนั้นจะเป็นเราหรือเปล่า เด็กแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็คือรัก รักท่าน รักมากๆอะค่ะ ก็รู้สึก ตกใจแล้วก็
รับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ตอนนี้ก็ ยังทำใจไม่ได้ เพราะว่า วัดนี้
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักค่ะ แต่ว่าคือ ท่านมาปรับปรุงพัฒนาสร้างโบสถ์ ทุกอย่าง
จนเป็นที่รู้จักกันของคนมากมายค่ะ
คือแหล่งข่าวท่านนี้เนี่ยนะคะยังบอกด้วยบอก
หลังจากที่เกิดเหตุค่ำคืนของสิบแปดมกราคม
ทันทีที่สิ้นเสียงปืนตนเองและครอบครัว

ทุกคนรีบปรีไปที่วัดเลยนะคะ
และสุดท้ายภาพที่เห็นเนี่ยตกใจเลยค่ะเพราะว่า อาจารย์หว่างมรณภาพพร้อมกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสค่ะ ครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะที่นักข่าวของเราไปพูดคุยด้วยก็คือนางนิ่มอายุ หกสิบห้า ปีเป็นชาวบ้านโคโก
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะคะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุตัวเองก็อยู่บ้านนะคะ
ซึ่งห่างจากวัดก็สักประมาณสองร้อยเมตรไม่ไกลค่ะ
ตอนนั้นกำลังนั่งดูข่าวอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ซึ่งเสียงปืนมันดังมากเลยนะดังรัวเป็นชุดเลย
แต่ตนเองคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านหรือเจ้าหน้าที่กำลังยิงปะทะกับคนร้าย
พยายามโทรศัพท์สอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันแหละค่ะ
จนกระทั่งทราบว่าคนร้ายลอบยิงท่านเจ้าอาวาสเสียชีวิต
ตัวเองบอกว่าตกใจมากตอนนั้นตัวสั่นมากค่ะทำอะไรไม่ถูก
ได้แต่ภาวนาบอกว่าขอให้ท่านปลอดภัย
นิ่มเล่าต่อนะคะบอกว่าคือรู้จักมักคุ้นกับท่านเป็นอย่างดี
ท่านเป็นคนดีมากเป็นคนเรียบร้อยชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
ชอบพัฒนาวัดโคโกให้มีความเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ไม่ว่าใครจะเดือดร้อนอะไรนะฮะก็สามารถเข้าไปที่วัด
ไปปรึกษาท่านได้ทุกเรื่องท่านเป็นที่รักของชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิม
นิ่มบอกด้วยนะคะว่า ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมีเพื่อนเป็นชาวมุสลิมเนี่ยเยอะนะ
แล้วก็มักจะไปมาหาสู่กันที่วัดบ่อยครั้งค่ะ
คือนางนิ่มบอกว่าก่อนหน้านี้จริงแล้วก็เคยมีคนแปลกหน้ามาถาม
ถามหาท่านเจ้าอาวาสครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ว่าพระลูกวัดเนี่ย
แจ้งกลับไปบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยไม่อยู่ครั้งนั้นท่านก็เลยรอด
แล้วก็ปลอดภัยจนกระทั่งมาเกิดเหตุร้ายครั้งนี้ขึ้น
ส่วนกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพพระครูประโชติรัตนานุรักษ์
เจ้าอาวาสวัดบ้านโคกขออภัยค่ะวัดโคโกแล้วก็พระสมุทรอธพร
คุณอำภัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ จะสวดถึงวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมนี้ค่ะ